ได้เวลาของสีสันไทยรัฐเจาะประเด็นแล้วนะครับ
คืนนี้เรามีวิทยากรมาสาธิตวิธีป้องกันและเอาตัวรอด
หากเกิดกรณีวิวาทขึ้นในช่วงสงกรานต์ครับ ต้องบอกกันดังๆว่าคลิปนี้
เป็นหนึ่งในไม่กี่คลิปที่ดูแล้วมีรอยยิ้ม ขอบคุณทีมงานผู้ถ่ายทำและพี่ๆที่ปรากฏตัวในคลิปว่าแต่ไม่ได้เมาลิ้นจี่แน่นะครับ
สงกรานนี้หากมีเรื่องวิวาทไม่ต้องกลัว
เรามีวิธีป้องกันและเอาตัวรอดมานำเสนอ
เชิญท่านวิทยากรครับ
การหนีไม่ใช่ยอมแพ้หากแต่เป็นการไปตั้งหลัก

ทิปส่งท้ายก่อนที่จะเข้านอนมันต้องหมั่นดูแลสุขภาพช่องปาก
หากมีปัญหาเรื่องขนาดและประเภทของแปลง
ก็ควรปรึกษาทันตแพทย์โดยด่วน